คุณผู้ชมครับรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพัน

เพื่อจะมีแรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตต่อไป
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายจะมารุ้นกันแล้วว่าจะเป็นอย่างไร
ผมพาไปดูไปไหว้ขอโชคขอลาบกันก่อนแล้วกันนะฮะ
จะได้มีความเป็นสิริมงคล
เริ่มกันที่ศาลพระแม่ปฐุมวดีมหาเทวีนารีรัฐ

อีกทีนะสารพระแม่ปฐุมวดีมหาเทวีนารีรัฐนะ
เขาบอกว่าที่นี่เขามีต้นตะเคียนอายุร้อยปี
มีทั้งส่วนที่ยังยืนต้นอยู่แล้วก็นอนล้มอยู่กับพื้นนะฮะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเดิมทีนะมันคือต้นตะเคียนยืนต้นใหญ่โตโมโหลานมากเลย
แต่มันถูกฟ้าผ่าเปรี้ยงฉีกขาดเป็นสองท่อน
ก็เลยล้มลงมาครึ่งหนึ่งนะตอนแรกคิดว่าจะตายหรือเปล่า
แต่ว่ามันมีการแตกกิ่งก้างสาขาใหญ่โตกว่าเดิม
ก็เลยเชื่อว่าโอ้โหก็ต้องมีเทวาอารักษ์หรือว่านางไม้อยู่ในนั้น
ก็เลยมากราบไหว้บูชาสุดท้ายได้ผลสำเร็จ
ก็เลยสร้างสารขึ้นมาให้แล้วกัน
มีชาวบ้านเขาบอกว่าเคยฝันเห็นผู้หญิงหน้าตาสะสวย
ใส่ชุดไทยมาบอกเลขสามตัว ก็เลยเอาไปเสี่ยงโชค ครับ
ถูก ได้ไปหลายแสนทีนี้ก็เลยโอ๊ยปากต่อปาก นั่นไง
ก็เลยแก้บงแก้บนกันไปเอามะพร้าวน้ำอ่อนน้ำดงน้ำแดงเครื่องสำอางไปแก้บนกันไป
นะใครจะไปก็ไปได้นะฮะอยู่ที่นู่นทรายแก้วบีชรีสอร์ทที่เกาะเสม็ดนู่นแหละครับนะฮะ ครับ
ส่วนที่วัดทุ่งแฝกเจริญธรรมอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
มีชาวบ้านมากราบไหว้ขอโชคลาภ
แม่ย่าตะเคียนทองที่มีอายุมากกว่าสองร้อยปี
หลังจากแม่ย่าเนี่ยไปเข้าฝันบอกบุญนะครับ
ให้มาช่วยสร้างโบสถ์โดยนางสมทรงรักเพ็งมาจาก
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเล่าบอกว่าเมื่อสามวันก่อน
ฝันว่ามีผู้หญิงแก่นุ่งชุดขาวจูงเด็กมาบอกว่า

ให้มาช่วยสร้างโบสถ์ที่สร้างมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว

และอยากให้ช่วยนำพ่อปู่ตะเคียนที่จมอยู่ในแม่น้ำลำพาชี
ขึ้นมาอยู่กับแม่ย่าตะเคียนด้วย

แล้วก็ถ้าได้โชคลาภสมหวังแล้วก็
จะนำเงินมาถวายสร้างโบสถ์ให้แล้วเสร็จ
แล้วก็นำตะเคียนพ่อปู่ขึ้นมาตั้งคู่กันด้วยครับ

บนะคะเดี๋ยวรอลุ้นบ่ายนี้นะคะต่อเนื่องเลยค่ะ
ที่จังหวัดร้อยกับหนึ่ง

ที่อำเภอโพชัยวัดภูกุ้มข้าวนะคะ
บรรดาเซียนตัวเลขเนี่ยเขาพาไปนะฮะ

ที่สาลาเจ้าแม่ตะเคียนสี่นาง
สี่นางที่นว่าประกอบไปด้วยเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมาลี
เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมาลา

และเจ้าแม่ตะเคียนศรีจันทรา
สิ่งที่ทำคือเอาแป้งฝุ่นไปค่ะ
ไปโรยนะคะแล้วก็แป้งหอมไปค่ะ
พอโรยเสร็จปุ๊บถูลูบไถแบบนี้

แต่สิ่งที่ได้ชาวบ้านบอกว่า

ทั้งอาราบิกทั้งเลขไทย

นั่นแหละเห็นเต็มสองตาเลยนะคะ
พอเห็นเลขแล้วสิ่งที่ทำต่อคือ

นั่นแหละค่ะเขาบอกว่าสองตัวมันชัดเลย
เด่นเข้าแยงลูกกระตาสองลูกกระตาเลยอะ

เพราะว่ามีคนที่มาขอพร
แล้วก็คนที่สมหวังนำประทัดขนมไข่
น้ำแดงชุดทหารของเล่นไปแก้บนไอ้ไข่
ไอ้ไข่อันนี้ก็คือเป็นไอ้ไข่ของ วัดป่าพรมยาน
พอแก้บนเสร็จปุ๊บก็ต้องมาขอโชคลาภในงวดใหม่

ส่องหาเลขจากหางประทัดจากก้านทูบกำยานบ้างอะไรบ้าง
ขณะที่ทางด้านของคุณสิริพรโตทิม
เขาบอกว่าเป็นแม่ค้ามาจากอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
พาลูกสาวกับเพื่อนมารำถวายเป็นการรำแก้บน

เอารถไปจอดตรงนี้เลยได้โชคจากไอ้ไข่ที่นี่แหละครับ
ก็เลยขับรถมาพาลูกพาหลานมาลำแก้บนเองซะเลย
นอกจากไอ้ไข่แล้วเนี่ยชาวบ้านที่ไปก็ต้องไหว้พระก่อนนะ
คุณผู้ชมแนะนำถ้าไปวัดไหว้พระก่อนนะ
ที่นี่เขาก็จะมีหลวงพ่อโตองค์ใหญ่เลย
ในวิหารกลางน้ำแล้วก็หลวงพ่อนโมร่างเป็นหิน

นะครับจะได้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
ขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่ครับไปขอพรไอ้ไข่คุ้มเสือ
ที่ได้ชื่อว่าเป็นไอ้ไข่ที่แต่งตัวดีที่สุดนะฮะ

ไอ้ไข่นุ่งโจงกระเบนสวมสร้อยสังวาน

โดยเมื่อวานนี้ครับเป็นวันจันทร์ซ้อนจันทร์มันคืออะไร
คือมันเป็นวันจันทร์ที่มีพระจันทร์เต็มดวง ค่ะ

ผู้บริหารคุ้มเสือได้นิมนต์พระเกจิอาจารย์สิบรูป
มาทำพิธีไหว้ครูเสือพุทธาพิเศษวัตถุมงคล

ผูกโยงสายสินจากมือไอ้ไข่ไปยังพิธีนะครับ

ผู้มาร่วมพิธีต่างนำตัวเลขที่เห็นในพิธีเนี่ย
ไปเป็นเลขนำโชคด้วยนะฮะ
ปิดท้ายค่ะคุณผู้ชมที่วัดศรีทรงธรรมอำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี

เขามีพิธียกเสาเอกเสาโทสร้างสาราไอ้ไข่

หลังใหม่ค่ะเพราะอะไรหลังเดิมก็มีนะ
แต่หลังเดิมเนี่ยมันคับแคบมันคับแคบไปแล้วอะ
ชาวบ้านแห่ไปเยอะเพราะที่นี่เขาบอกว่าไอ้ไข่เนี่ย
ให้โชคให้ลาบครอบครัวเนี่ยติดกันสามงวดแล้วนะ

หลังจากนั้นก็เลยต้องสร้างสาราหลังใหม่ให้นะคะ
ชาวบ้านมาไหว้ขอพรแบบไม่ขาดสายค่ะ
งานนี้พ่อแม่ตระกูลสมนะ
ที่ได้รับโชคลาภจากไอ้ไข่รับทรัพย์ไปเต็มถึงสามงวดติดกัน
ก็มาร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
หนึ่งในครอบครัวตระกูลสมนะก็คือเจ๊หน่อย
ชื่อจริงก็คือนางสาวสุภาพรสมนะบอกว่า
มาขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่เป็นงวด

บนกับไอ้ไข่ไว้บอกว่าขอให้ได้เก้างวดติดต่อกัน

เดี๋ยวรอลุ้นว่าตระกูลสมนะจะได้สมใจหรือเปล่านะ

งวดนี้ถ้าหนึ่งธันวาคมได้อีกก็จะเป็นงวดที่สี่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เจ๊หน่อยทำคือจุดประทัด
จุดประทัดแก้บนแล้วก็เนี่ยค่ะเอาเลขหางประทัดมากางมาขึงดูแบบนี้
สุดท้ายก็ได้ทั้งสามตัวและสองตัวนะคะ
ขอให้ได้ขอให้โดนนะจ๊ะเจ๊หน่อยนะขอให้ได้งวดที่สี่นะงวดนี้นะ
เล่นขอสักเก้างวดเลยเนอะ